ซึ่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

เมื่อช่วงช่วงแรกที่ได้ตำแหน่งไปเนี่ย
ไปโชว์สเต็ปแดนกันที่สวนรถไฟ
เมื่อวานนี้ไปโชว์สเต็ปแดน

โอ้โห เราไม่เคยเห็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
คนใหญ่คนโตทำแบบนี้เนอะ

โอ้โหเอาคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะ
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

เป็นนักร้องจากกรมดุริยางทหารบก

สำหรับความสนุกสนานในงานดนตรี
ในสวนทบเติมพลังให้คนกรุงค่ะ

โอ้โหเอาเสือมา

ผู้ว่าชัดชาติเอาดอกไม้มามอบให้วงดนตรีด้วยนะคะ

ตลอดชมการแสดงในสวน

ผู้ว่าชัชชาติยิ้มไม่หยุดเลยเนี่ยช่วงนี้เอาดอกไม้มาให้ค่ะ
ผู้ว่าเนี่ยยิ้มตลอดเลย

คือช่วงที่มีประชาชนมาขอเซลฟี่

ยิ้มตลอดเลยหลายคนเห็นภาพแล้วประทับใจ
นี่คือต่อแถวถ่ายรูปเหรอคะถ่ายรูป

แต่งานนี้อยากให้คุณผู้ชมดูว่าไม่ว่าจะเป็นวงดนตรีที่กรทมเขานำมาเอง
หรือเป็นวงของทบก็ตามแต่เขาก็ทำเพื่อประชาชนคนกรุงเหมือนกันหมดเนาะ

ทลายนะไปกันทุกสนามเลยทุกสวนเลยที่จัด
ใครทำเราก็ชื่นชมแหละนะฮะประชาชนก็มีความสุขมากขึ้นด้วยเนอะ
แสดงว่าวันนี้วันนี้วันอาทิตย์มีอีก